เดิมทีเดียวแพทย์โรงพยาบาลสิริราช
จะมีการแถลงความคืบหน้าของอาการ

แต่ล่าสุดเลื่อนไปเป็นพรุ่งนี้สักประมาณบ่ายสองโมงนะคะ

สักประมาณบ่ายสามครึ่งที่ผ่านมาค่ะ

คุณสุขใจธิระเมธีกุล

เปิดใจกับเราถึงความคืบหน้าอาการป่วยของลูกสาว

พูดคุยกันที่ชั้นหกตึกสยามินโรงพยาบาลสิริราช
เบื้องต้นคุณแม่บอกว่ายังไม่สามารถให้คำตอบได้นะคะ
ว่าสาเหตุของการล้มป่วยครั้งนี้มันมาจากอะไร
โดยทีมแพทย์โรงพยาบาลศิริราช
จะมีการชี้แจงในวันพรุ่งนี้คือสักประมาณบ่ายสอง
ขณะที่ทุกคนในครอบครัวตอนนี้ก็ยังเชื่อมั่น
ว่าคุณน้ำตาลจะอาการดีขึ้น
ภายใต้เครื่องมือแพทย์แล้วก็ทีมแพทย์ที่ดีที่สุดของโรงพยาบาลศิริราชค่ะ แล้วตอนนี้เราอยู่ในอยู่ในมือของแพทย์ที่ดีที่
เท่าที่เท่าที่จะดีได้ละในสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้นะครับ ถามว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงผมบอกได้แค่ว่า มันมันปลอดภัยที่อยู่ในมือแพทย์ที่เป็นผู้มีประสบการณ์แล้วก็มี คุณวุฒิทางเรื่องเฉพาะทางเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับแต่ถามว่าเอาเอาชัดๆว่าเป็นยังไงหรือเป็นอะไรเนี่ยครับอันนี้
ต้องรอข้อมูลจากทางจากทางแพทย์นะครับ

อยากให้โฟกัสในสิ่งดีที่มันจะเกิดขึ้น
อยากให้เป็นกำลังใจให้พวกเราว่ายังไง

มีเรียกให้เขาแบบว่าเออสู้นะ

เรื่องดีแล้วก็ช่วยกันภาวนา
ขอให้คุณน้ำตาลปลอดภัยนะคะ
เชื่อว่าคุณน้ำตาลจะดีวันดีคืนนะ

ทีมข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณพ่อของน้องน้ำตาล
ก็คือคุณพ่อวิโรธทองชิว
เป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของช่วงที่คุณน้ำตาลเนี่ย
มีอาการป่วยคุณพ่อบอกแบบนี้นะคะ

คือยืนอยู่ดีก็มีเลือดไหลออกมาจากปาก

หลังจากนั้นครอบครัวได้รับการช่วยเหลือ
ประกวดมาด้วยกันก็คือหมอเก่งวายโย
ตอนนี้หมอเก่งเป็นสอสอนะของพักอนาคตใหม่

ติดต่อเข้ามาเลยบอกว่าประสานงาน

ที่จุดนี้แหละก็คือโรงพยาบาลสิริราช
มาถึงโรงพยาบาลสิริราชตอนหกโมงยี่สิบ อืม

อยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
และทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้เดินทางไปปักหลัก
รอทำข่าวอาการของน้องน้ำตาเนี่ย
อยู่ที่โรงพยาบาลสิริราชนะคะ
คือสื่อมวลชนหลายสำนักก็มารอ
รอเหมือนกันรอดูอาการของน้องน้ำตาลที่ดี
ที่ด้านล่างของตึกเนี่ยค่ะ
โดยช่วงที่แรกไปถึง

ติดต่อคุณแม่ของน้ำตาลได้เลยนะคะ
แต่ทางคนดูแลแจ้งผ่านกรุ๊ปไลน์ของนักข่าว
บอกว่าตอนนี้อาการน้ำตาลคือช่วงเช้านะคะ
อาการน้ำตาน่าเป็นห่วง
ครอบครัวไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เลยนะคะ

ที่ปรากฏให้เสียงสัมภาษณ์เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
ก็ เวลาที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเนี่ย
จะพูดถึงอาการของน้องเนี่ย

ก็ยังยืนยันคำเดิมว่ายังเป็นห่วงน้องนะคะ